เรียนท่านประธานที่เคารพ

ก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภาครับ

การอภิปรายของสมาชิกรัฐสภา

ท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่า

จะยังพอมีเวลา

ของพวกผมอยู่ที่แห่งคนไหน
สักที่หนึ่งด้วยนะครับ

ท่านรัฐมนตรียุติธรรมนั่งอยู่ตรงนี้แล้ว
ขอขอขอขอบคุณมากนะครับ

และเพื่อนสมาชิกจากพรรคเก้าไกล

อภิปรายนโยบายทางด้านการเมือง

ทำไมนโยบายทางด้านการเมืองถึงสำคัญ

สภาพการของบ้านเมืองเรา

แล้วอะไรอะไรก็จะดีขึ้น

ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าสาเหตุสำคัญส่วนหนึ่ง

ของปัญหาทางการเมืองที่เกิดขึ้นมา

เมื่อผมอ่านและฟังคำแถลงนโยบายทางด้านการเมืองของรัฐบาลผม

มันกว้าง ไม่ชัดเจน
หลายอย่างไม่มีรูปธรรมหรือเป้าหมาย

นโยบายทางด้านการเมืองประกอบ

มองปัญหาการเมืองและวิเคราะห์สถานการณ์

ท่านนายกได้บอกว่าในด้านการเมืองนั้น

การเมืองและการปกครอง

ทางความคิด การไม่เคารพ
อัตลักษณ์และวัฒนธรรมที่หลากหลาย

อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ
แล้วก็พยายามไล่อ่าน

ในนโยบายต่างที่น่าจะเรียกว่า

ฟังแล้วก็อ่านว่า

นั้นรัฐบาลจะทำอะไรบ้าง
ก็พบว่ามีสักเจ็ดหัวข้อ
เรื่องแรกจะพิทักษ์รักษาสถาบันพระมหากษัตริย์
เรื่องที่สองพูดถึงเรื่องรัฐธรรมนูญ
เรื่องที่สี่พูดถึงเรื่องกระจายอำนาจ
เรื่องที่ห้าพูดถึงการปราบปรามผู้มีอิทธิพลและยาเสพติด
เรื่องที่หก พูดถึงการจะผลักดันกฎหมายที่สนับสนุนสิทธิ
และความเท่าเทียมของกลุ่มความหลากหลายทางเพศ
สนับสนุนความร่วมมือระหว่างรัฐกับประชาชน
ประชาชนกับประชาชนที่มีความแตกต่างทางความคิดศาสนาและอุดมการณ์
แล้วก็เรื่องที่เจ็ด ก็คือจะพัฒนากองทัพ
เรื่องแรกนะครับเรื่องพิทักษ์รักษาสถาบันพระมหากษัตริย์
ท่านนายกได้บอกว่ารัฐบาลชุดนี้ มีนโยบายที่จะพิทักษ์รักษาไว้
ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ สร้างความเข้าใจที่ถูกต้อง
และเผยแพร่ข้อมูลที่เกี่ยวกับการปฏิบัติพระราชกรณียกิจของสถาบันพระมหากษัตริย์
รวมทั้งดำเนินงานการดำเนินงานของประชาชนจิตอาสาพระราชทาน
ตามแนวทางพระราชดำริอย่างต่อเนื่อง
แน่นอนครับการพิทักษ์รักษาสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นสิ่งที่ทุกรัฐบาลต้องทำ
ในฐานะที่องค์พระมหากษัตริย์ทรงเป็นองค์พระประมุขของประเทศ
แต่ผมกำลังสงสัยว่าการที่ท่านนายกได้หยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาเป็นประเด็นแรกเลย
ตามข้อความที่ผมได้อ่านนะครับ รัฐบาลกำลังส่งสัญญาณอะไร
รัฐบาลกำลังจะบอกว่า ปัญหาทางการเมืองที่สำคัญมากๆขณะนี้
คือสถาบันพระมหากษัตริย์กำลังถูกคุกคาม
จนกลายเป็นประเด็นสำคัญและเป็นภารกิจแรก ที่ท่านนายกกล่าวถึง
ในนโยบายฉบับนี้ใช่หรือไม่
ขณะที่ ในความเป็นจริงอีกด้านหนึ่งที่ไม่ถูกกล่าวถึงเลย
ที่ผ่านมานะครับ ท่านเพื่อนสมาชิกจากพรรคการเมืองหลายพรรค
ที่ผ่านการรัฐผ่านสองครั้งทราบดีว่า
ที่ผ่านมาสิบกว่าปีเรากำลังเผชิญปัญหาใหญ่
ในทางการเมืองที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์
ก็คือปัญหาการนำเอาสถาบันพระมหากษัตริย์
เข้ามาเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งทางการเมือง
เรื่องนี้ไม่ได้มีการพูดถึงเลย
ไม่ต้องพูดถึง ปัญหาการบังคับใช้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง
ที่กำลังทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์
กับประชาชนย่ำแย่ลง
ไม่ต้องพูดถึงมรดกของคอสช.
ไม่ว่าจะเป็นการออกกฎหมายหลายฉบับ
ที่มินเมจะไปกระทบกับหลักการ ปกเกล้าไม่ปกครอง

ซึ่งอาจจะเสี่ยงทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์
ไม่อยู่ในที่สถานะที่เป็นที่เคารพสักการะได้
นี่ถ้าผมปิดตาฟังนะครับ
พารากราฟแรกว่ารัฐบาลจะทำอะไร
ผมนึกว่านี่เป็นคำแถลงของรัฐบาลประยุทธ์สาม

ท่านบอกว่านโยบายเร่งด่วนสุดท้ายนะครับ
คือการแก้ปัญหาความเห็นที่แตกต่าง

เพื่อให้คนไทยได้มีรัฐมนุนที่เป็นประชาธิปไตยมากขึ้น
โดยยึดรูปแบบการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์

และไม่แก้ไขในหมวดพระมหากษัตริย์
โดยรัฐบาล จะหารือ แนวทางในการทำประชามติ
ที่ให้ความสำคัญกับการทำให้ประชาชนทุกภาคส่วน
มีส่วนร่วมในการออกแบบกฎกติกาที่เป็นประชาธิปไตย
ทันสมัยและเป็นที่ยอมรับร่วมกัน
รวมถึงการหารือแนวทางการจัดทำรัฐธรรมนูญในรัฐสภา
เพื่อให้ประชาเพื่อให้ประเทศสามารถเดินหน้าต่อไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง
เรื่องนี้เดี๋ยวเพื่อนสมาชิกของผมอีกท่านหนึ่ง
จะขึ้นมาอภิปราย แล้วก็ถามถึงรัฐบาลว่า

แต่ผมอยากจะถามทิ้งไว้ก่อนเลยนะครับ
แล้วสุดท้ายผมฟังท่านนายกแถลงเมื่อวานนี้
ตกลงที่เคยบอกว่าในการประชุมครม.นัดแรก
จะมีการพิจารณาให้จัดลงประชามติ
เพื่อจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยสสรจากการเลือกตั้งนั้น

และยังไม่ต้องรีบตอบครับเดี๋ยวฟังเพื่อนสมาชิกผมพูดให้สมบูรณ์ก่อน
มาประเด็นเรื่องการฟื้นฟูหลักนิติธรรมหรือ rule of law นะครับ
ท่านนายกบอกว่ารัฐบาลจะสร้างความชอบธรรมในการบริหารราชการแผ่นดิน
ด้วยการฟื้นฟูหลักนิติธรรม หรือรูปรอที่เข้มแข็ง
มีประสิทธิภาพ โปร่งใส และเป็นที่ยอมรับจากนานาประเทศ
เพราะการมีหลักนิติธรรมที่น่าเชื่อถือ
เป็นการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานทางความคิด
และสังคมที่สำคัญของประเทศ
เป็นการลงทุนทำให้ประเทศมีหลักนิติธรรมที่น่าเชื่อถือ
ที่ใช้งบประมาณของรัฐน้อยที่สุด
แต่ได้ประสิทธิภาพมากที่สุดในการพัฒนาประเทศ
ผมอ่านสิ่งที่รัฐบาลจะทำ
ก็ยังไม่เข้าใจนะครับว่า
รัฐบาลจะทำอะไรบ้างเพื่อฟื้นฟูหลักนิติธรรม
แต่คำถามตัวโตที่เกิดขึ้นเลยหลังจากฟังคำแถลงของนโยบาย

ตกลงหลักนิติธรรมที่รัฐบาลกำลังจะฟื้นฟูนั้นคืออะไรกันแน่
ไม่มีการพูดถึง ประชาชนเป็นเป้าหมายในการฟื้นฟูหลักนิติธรรมสักคำเดียว
ตกลงหลักนิติธรรมเป็นไปเพื่อสร้างความชอบธรรมให้การปกครองหรือครับ
เป็นหลักนิติธรรมแบบไหนครับ แบบไทยๆ
ไม่มีการพูดเรื่องกฎหมายต้องเป็นกฎหมาย
เป้าหมาย เพื่อให้สิทธิเสรีภาพร่างกายและชีวิตของพี่น้องประชาชนทุกคนได้รับการคุ้มครอง

ไม่ได้พูดถึงการเสมอภาคกันต่อหน้ากฎหมายของทุกคน
เรื่องนี้เดี๋ยวเพื่อนสมาชิกของผมก็จะมาพูดอภิปรายเสริมอีกหนึ่งท่าน
เรื่องการกระจายอำนาจยิ่งแล้วใหญ่ครับยาวมาก
ท่านนายกบอกว่ารัฐบาลจะใช้การบริหารในรูปแบบการกระจายอำนาจวงเล็บ
และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนที่แตกต่างกันในแต่ละพื้นที่
และท่านนายกยังพูดอีกขยายความนะครับว่ากล่าวคืออะไร
แต่ทั้งหมดที่พูดขยายความไม่เห็นถึงความชัดเจนว่า
จะมีมาตรการในการเพิ่มอำนาจ เพิ่มงบประมาณ เพิ่มบุคลากรและทรัพยากรต่างๆ
ให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ใดๆเลย

สถานการณ์เรื่องการกระจายอำนาจ
ถอยหลังเข้าคลองไปเรื่อยๆ
เกิดการดึงอำนาจจากท้องถิ่นเข้าสู่ส่วนกลาง
อย่างขนาดใหญ่เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับ
แต่ผมประหลาดใจกับคำแถลงนโยบายของ
รัฐบาลชุดใหม่เป็นอย่างมาก

เราเข้าใจคำว่ากระจายอำนาจ ตรงกันหรือไม่
เรื่องนี้ เดี๋ยวเพื่อนสมาชิกของพรรคก้าวไกลก็จะมาอภิปรายเสริม อีกท่านหนึ่ง
นอกจากนั้นยังมีพูดถึงเรื่องการปราบปรามผู้มีอิทธิพลและยาเสพติดนะครับ
เรื่องนี้เข้ากับสถานการณ์อย่างยิ่งนะครับ
เรื่องใหญ่ผมจะขออนุญาตยกให้เพื่อนสมาชิกของผมอีกคนหนึ่ง
ตั้งคำถามถึงรัฐบาล สุดท้ายมีการพูดถึงการผลักดันกฎหมายที่สนับสนุนสิทธิและความเท่าเทียมของกลุ่มความหลากหลายทางการเพศนะครับ
และก็สนับสนุนความร่วมมือกันระหว่างรัฐกับประชาชน
ประชาชนกับประชาชนที่มีความแตกต่างทางความคิดศาสนาและอุดมการ
เรื่องนี้ ก็สับสนมากดูเหมือนเอาหลายเรื่องมายำกัน โดยไม่มีความชัดเจนว่ารัฐบาลจะทำอะไรกันแน่
เป้าหมายคืออะไร เรื่องนี้ก็จะมีเพื่อนสมาชิกของผมมาอภิปรายอีกท่านหนึ่ง
สุดท้ายครับ นโยบายพัฒนากองทัพ ผมขออนุญาตลงรายละเอียดเรื่องนี้สักเล็กน้อยนะครับ
ท่านนายกแถลงนะครับว่า
เพื่อให้คนไทยมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับ
คือมีความมั่นคงทั้งภายในและภายนอกที่สอดคล้องกับสภาวะของโลก
รัฐบาลจะสนับสนุน ให้มีการปรับโครงสร้างของหน่วยงานความมั่นคง
ให้มีความทันสมัยและสามารถตอบสนองต่อการคุกคามและภัยความมั่นคงรูปแบบใหม่ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
และเป็นกลไกสำคัญในการพิทักษ์เอกราชสร้างความมั่นคงและความปลอดภัยในทุกพื้นที่ของประเทศ
รวมทั้งสนับสนุนการพัฒนาและแก้ไขปัญหาภัยคุกคามและภัยพิบัติ
เพื่อช่วยเหลือประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพ
นอกจากนี้นะครับ
รัฐบาลจะร่วมกันพัฒนากองทัพ
ให้เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาศักยภาพของประเทศพร้อมกับประชาชน
โดยมีรูปธรรมนะครับต้องชื่นชมอย่างน้อย
นโยบายในด้านนี้มีความพยายามอยู่บ้างที่จะลงรายละเอียด

จะเปลี่ยนรูปแบบการเกณฑ์ทหารเป็นแบบสมัครใจ
ปรับปรุงการฝึกนักศึกษาวิชาทหาร
หน่วยบัญชาการรักษาดินแดนให้เป็นแบบสร้างสรรค์
ลดกำลังพลนายทหารชั้นสัญญาบัตรระดับสูง
และกำหนดอัตรากำลังในกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร
สอดคล้องกับบทบาทและภารกิจในปัจจุบัน และอนาคตของประเทศ
ปรับปรุงกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงกลาโหม
จะนำพื้นที่ ของหน่วยทหารที่เกินความจำเป็น มาใช้ให้เป็นประโยชน์ต่อประชาชน
นโยบายเกี่ยวกับกองทัพสำคัญมากนะครับ
โดยเฉพาะในสถานการณ์ปัจจุบัน

เพราะเราปฏิเสธไม่ได้นะครับว่า
กองทัพกลายเป็นกระดูกสันหลัง
ของระบอบอำนาจนิยมไทยอย่างปฏิเสธไม่ได้
และดังนั้นการเปลี่ยนผ่านไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยจึงเกิดขึ้นไม่ได้
ถ้าไม่แก้ความสัมพันธ์ระหว่างพลเรือนกับทหาร
การปฏิรูปที่ปราศจากการปฏิรูปการปฏิรูปการเมืองที่ปราศจากการปฏิรูปกองทัพ
จะทำให้ไม่มีหลักประกันในการสร้างความเข้มแข็ง

สังคมไทยเราเคยพลาดโอกาสสำคัญในการปฏิรูปกองทัพมาแล้ว

เพราะตอนนั้น เราต่างคิดว่าเมื่อทหาร ที่ลุกขึ้นมา ทำการรัฐประหาร
ถูกประชาชนขับไล่กลับเข้าองค์กรไปแล้ว
กองทัพจะเลิกยุ่งกับการเมืองไปเองโดยปัดอัตโนมัติ
แม้จะไม่มีการปฏิรูปกองทัพ อย่างเป็นรูปธรรมแต่อย่างใด

เราก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าความคิดนั้นผิด
อย่างไรก็ตามเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับว่า
ในรัฐบาลใหม่ชุดนี้
เรามีรัฐมนตรีกลาโหม
คนแรก ที่เป็นพลเรือนและ ไม่ใช่นายกรัฐมนตรี

เรากำลังเข้าสู่ยุคสมัยที่ พลเรือนกำลังจะอยู่เหนือกองทัพ
ใช่หรือไม่ หรือเอาเข้าจริงแล้ว
การส่งพลเรือนมานั่งเป็นรัฐมนตรีกลาโหมครั้งนี้
จะกลับกลายเป็นการส่งสัญญาณจากรัฐบาลใหม่ว่า
รัฐบาลพลเรือนชุดนี้จะไม่ยุ่ง

นโยบายการทหาร นโยบายความมั่นคงจะคงอยู่ในมือของกองทัพ
รวมถึงเครือข่ายของคณะรัฐประหารต่อไป
ทำไมผมถึงเกิดคำถามเช่นนั้นครับ
เราลองมาดูนะครับว่าแกนนำพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาล
ได้เคยหาเสียงไว้อย่างไร
ตอนนั้น พรรคแกนนำรัฐบาลมีนโยบายที่เรียกว่า
ปฏิรูปกองทัพเป็นทหารอาชีพนะครับ
ผมตามไปดูในเอกสารที่ส่งในกกตบรรยายไว้แบบนี้นะครับ
ปฏิรูปกองทัพเพื่อป้องกันการก้าวไก่แทรกแซงทางการเมือง

ทำให้ให้มีความเป็นทหารอาชีพ
เสนอกฎหมายป้องกันและต่อต้านการรัฐประหาร
และแก้ไขกฎหมายยกเลิกการเกณฑ์ทหารให้เข้ารับราชการทหารโดยสมัครใจ
ปรากฏว่าพอตอนแถลงนโยบายของรัฐบาลเมื่อวานนะครับ
ความมุ่งมั่นชัดเจนของแกนนำรัฐบาล

เพื่อป้องกันการก้าวไก่แทรกแซงทางการเมือง

เพื่อคุณภาพชีวิต ที่ดีของประชาชน

จะเสนอกฎหมายป้องกันและต่อต้านการรัฐประหาร

ไม่แม้แต่จะพูดถึง
คำว่ารัฐประหารสักคำ
ในการแถลงนโยบายของรัฐบาลพลเรือนครั้งแรก

เรื่องการรัฐประหารเป็นปัญหาสำคัญมาก
ของการเมืองไทยแล้วก็พี่น้อง
ประชาชนหลายล้านคนที่ออกมาเลือกตั้ง

เมื่อเรามีรัฐบาลที่นำนำโดยพลเรือน

รัฐบาลใหม่จะมีนโยบายปฏิรูปกองทัพ

คำว่ารัฐประหารนี่มันน่าแสลงใจมาก

จะแก้ไขกฎหมายยกเลิกการเกณฑ์ทหาร
หารให้เขารับราชการทหารโดยสมัครใจ พอฟังแล้วก็อ่านซ้ำ ในคำแถลงนโยบาย
ช่างเต็มไปด้วยความคลุมเครือและไม่ชัดเจน ก่อนหน้านี้
ลำตีกลาโหมท่านใหม่ ได้ให้สัมภาษณ์นะครับ
บอกว่าจะค่อยๆลดสัดส่วนการบังคับ เกณฑ์ทหารแล้วเพิ่มสัดส่วนคนที่สมัครใจมาเป็นทหารเกณฑ์
ในคำแถลงบอกว่า หนึ่ง จะเปลี่ยนรูปแบบการเกณฑ์ทหารเป็นแบบสมัครใจ และ สอง ปรับปรุงการฝึกนักศึกษาวิชาทหาร
ให้เป็นแบบสร้างสรรค์ ตกลงท่านนายกและรัฐบาล
และท่านรัฐมนตรีกลาโหมจะเอายังไงครับ จะไม่มีการแก้ไขกฎหมายเพื่อยกเลิกการเกณฑ์ทหารแล้ว
ใช่หรือไม่ครับ แล้วที่รัฐบาลแถลงนโยบายว่าจะเปลี่ยนรูปแบบการเกณฑ์ทหารเป็นแบบสมัครใจ
ท่านรัฐมนตรีต้องตอบนะครับท่านนายกช่วยตอบด้วยยิ่งดี
หมายความว่ายังไงกันแน่ครับ ตกลงเราจะเปลี่ยนรูปแบบการบรรจุกำลังพลทหาร
ให้เป็นแบบสมัครใจไม่มีการบังคับเกณฑ์ทหารอีกต่อไปแล้ว หรือจะยังคงมีการบังคับเกณฑ์ทหารอยู่
แต่จะค่อยๆเพิ่มจำนวนผู้สมัครใจเป็นทหารเกณฑ์เท่านั้น
ต้องถามให้ชัดๆ เพราะการเลิกกับการลดการเกณฑ์ทหารมันต่างกันนะครับ
ต่างกันมากด้วย ถ้านโยบายของรัฐบาลคือลดการเกณฑ์ทหารเท่านั้น
ผมก็สงสัยว่านโยบายนี้จะมีอะไรใหม่ครับ เพราะต่อให้ไม่มีรัฐบาลชุดใหม่ทุกวันนี้
หลายปีมาแล้วนะครับกองทัพก็ดำเนินการเรื่องนี้มาอยู่แล้ว
ลองเปลี่ยนจากสลับนะครับรัฐมนตรีท่านสุทินนะครับ
เป็นพลเอกประยุทธ์ไปนั่งเป็นรัฐมนตรีกลาโหมในคณะกรรมการชุดนี้ ก็ไม่มีอะไรต่างออกไปครับ
สภากลาโหมที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั่งเป็นหัวโต๊ะ
เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมานี้นะครับ ก็ได้ประกาศแผนการปฏิรูป
ก็มีเรื่องนี้เนื้อหาสาระเดียวกันเลย แถมพลเอกประยุทธ์ยังได้ย้ำในที่ประชุมสภากลาโหมครั้งนั้นด้วยว่า
นี่คือแผนของเราที่ทำอยู่แล้ว ไม่ได้เกี่ยวว่าใครจะมาหรือไป
ท่านนายกเศรษฐา ท่านรัฐมนตรีสุทินได้ยินไหมครับ
ผลเอกประยุทธ์บอกว่ากองทัพมีแผนปฏิรูปตัวเองอยู่แล้ว
คนอื่นไม่เกี่ยวครับ แบบนี้รัฐบาลใหม่จะให้รัฐมนตรีสุทินไปนั่ง
ทำหน้าที่เป็นแค่โกศกกองทัพหรือครับ
ท่านลำตีสุธีนอาจจะบอกว่า รัฐบาลมีเป้าหมายจะยกเลิกการบังคับเกณฑ์ทหาร
ทั้งหมดในที่สุด แต่ที่ไม่สามารถยกเลิกได้ทันที
เพราะกลัวจะไม่มีคนมาสมัครเป็นพลทหารพอกับจำนวนกำลังพลที่ต้องการ
คำถามคือ ท่านรัฐมนตรีบอกได้ไหมครับว่า
มีเป้าหมายถ้าเป็นแบบนั้นนะครับตกลงรัฐบาลมีเป้าหมายจะยกเลิกการบังคับเกณฑ์ทหารทั้งหมด
ภายในกี่ปี คนรุ่นใหม่ของประเทศ
ที่ยังต้องสูญเสียช่วงวัยที่ควรเป็นจุดเริ่มต้นของการทำงาน
หรือเป็นช่วงเริ่มต้นของการดูแลครอบครัว จะถูกบังคับเกณฑ์ไปเหมือนไพร่ในยุคสมัยใหม่
อีกนานเท่าไหร่ แล้วเยาวชนที่ไม่ต้องการเกณฑ์ทหาร
แต่ไม่มีโอกาสที่จะเรียนรอดอทุกคนนะครับ จะมีทางออกอย่างไร
แล้วรัฐมนตรีกลาโหมจะสั่งห้ามไม่ให้ใช้ ทหารเกณฑ์ไปในภารกิจ
ที่ไม่ใช่เกี่ยวกับการทหารหรือของกองทัพอีกหรือไม่ครับ
ยังจะคงมีพลทหารถูกไปซักผ้าถูบ้านขับรถ หรือไปเป็นทหารรับใช้ส่วนตัวของใครอีกหรือไม่
แล้วถ้าท่านรัฐมนตรี จะจัดการอย่างไรครับเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ทหารเกณฑ์เสียชีวิตโดยปริศนาอีก
ปัญหาทหารผีจะมีอีกไหม แล้วจะยุติการเรียกรับสวยในการจับใบดำใบแดงของกองทัพ อย่างไร
จริงๆแล้วการกำหนดนโยบายในเรื่องนี้นะครับ มันควรจะต้องเริ่มจาก คำถามที่ว่า
จำนวนกำลังพลของประเทศเราที่เราต้องการจริงๆมันมีเท่าไหร่กันแน่
ปัจจุบันกองทัพนะครับเกณฑ์ทหารปีละ เก้าหมื่น นาย

เท่ากับว่าเรามีกำลังพลกองทัพเรามีพลทหารนะครับ
ประจำการในแต่ละปีรวมทั้งสิ้น

ในจำนวนนี้มีผู้สมัครเป็นทหารเกณฑ์ปีละ

แล้วท่านรัฐมนตรีกลาโหมตอบได้ไหมครับว่า
แล้วเราจะต้องการกำลังพลทหาร
ประจำการมากขนาดนี้
เพื่อไปเตรียมกำลังลบภาคพื้นดินขนาดใหญ่กับใครครับ
ผมคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่นะครับ
ท่านประธานครับ ปัจจุบันโจทย์ทางการทหารได้เปลี่ยนไปแล้ว
กองทัพขนาดใหญ่ มีกำลังพลเยอะๆ
ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อรองรับภัยคุกคามและสงครามแบบเดิม
ต่างก็ปฏิรูปลดขนาดกองทัพให้เล็กลงตั้งหลายเท่า
แต่มีประสิทธิภาพและทันสมัยมากขึ้นหลายเท่า
แนวโน้มหลักของกองทัพในศตวรรษที่ ยี่สิบ
จึงได้เปลี่ยนจากกองทัพทหารเกณฑ์แบบเก่าที่มีขนาดใหญ่
ไปเป็นกองทัพแบบทหารมืออาชีพ
ที่สมัครเข้ามา และมีกำลังขนาดเล็กลงหลายเท่า

กองทัพไทยหลังยุคสงครามเย็นเป็นต้นมา
แทบไม่ต่างจากกองทัพไทยในยุคสงครามเย็นเลย

ผมอยากเรียนประธาน ฝากไปยังท่านนายกและรัฐมนตรีกลาโหมว่า
การยกเลิกการบังคับเกณฑ์ทหาร
เน้นนะครับ ยกเลิกไม่ใช่ลด
การยกเลิกบังคับเกณฑ์ทหารนั้น
จะเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญมากประการหนึ่งในการปฏิรูปกองทัพ

จำนวนผู้หมวดผู้การไปถึงนายพล
การยกเลิกบังคับเกณฑ์ทหารจึงจะนำไปสู่การปฏิรูปกำลังพลทั้งระบบ
ในแง่การลดขนาดการสร้างทหารอาชีพ
และการยกเครื่องให้กองทัพทันสมัยสอดคล้องกับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
มีเรื่องอะไรอีกครับ ที่รัฐบาลจะทำเกี่ยวกับกองทัพ
บอกว่าจะลดกำลังพลในทหารชั้นศัลยบัตรระดับสูงนะครับ
เรื่องนี้ผมขอพูดนิดเดียวครับ เพราะเดี๋ยวจะมีเพื่อนสมาชิกมาพูดต่อ
คำถามคือจะลดยังไงครับ
ท่านอาจจะต้องชี้แจงให้คำตอบกับสภาแห่งนี้
แล้วไอ้ที่จะบอกว่าจะลดทั้งในเชิงเป้าหมายและวิธีการจะ
กับการแผนการปฏิรูปของสภากลาโหมที่มีอยู่แล้ว ต่างกันหรือไม่
แล้วที่สำคัญนะครับจากนโยบายในส่วนนี้นั่นหมายความว่า
รัฐบาลจะไม่ทบทวนการมีอยู่ของกอรมกอรมน ใช่หรือไม่
เพียงแต่บอกว่าจะลดกำลังพลเท่านั้น แต่ผมอยากจะบอก
ท่านนายก และท่านรัฐมนตรีกล่าวผมว่าปัญหาหลักของกรมน.
ไม่ใช่เรื่องกำลังพลครับ แต่ปัญหาอยู่ที่ว่า หน่วยงานนี้
มันถูกรื้อฟื้นคืนชีพขึ้นมาหลังการรัฐประหารปีสี่เก้า
หลังจากรัฐประหารรัฐบาลไทยรักไทยนี่แหละครับ กลายมาเป็น
องค์กรรัฐซ้อนรัฐในทุกวันนี้ทำให้เรามีรัฐทหารมาควบคุมซ้อนทับ
อยู่เหนือรัฐราชการของพลเรือนอีกชั้นหนึ่ง นี่ยังไม่ต้องนับงบลับมหาศาลที่ตรวจสอบไม่ได้
ท่านยังพูดถึงเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างผมไม่มีเวลาที่จะพูดถึงนะครับ
ก็ต้องข้ามไป แต่ถ้าท่านมีเวลาที่จะตอบคำถามกับพวกเราว่า
ท่านจะตรวจสอบงบประมาณกองทัพรวมถึงงบรับอย่างไร ก็จะ ขอบพระคุณมาก
นโยบายพัฒนากองทัพ อีกข้อหนึ่งคือการนำพื้นที่ทหาร
ที่เกินความจำเป็นมาใช้ประโยชน์นี้นะครับอ่านทั้งหมดแล้ว
ผมไม่แน่ใจนะครับว่าตกลง
จะยังมีนโยบายที่จะเอาที่ดินราชพัสดุคืนจากกองทัพไหมครับ
ในกรณีที่กองทัพไม่ได้เอาที่ดินนั้นไปใช้ในกิจการทางทหาร
เพราะถ้าไม่มีนั่นหมายความว่า
ในคำแถลงชุดนี้รัฐบาลจะสนับสนุนธุรกิจของกองทัพ
ที่ไม่ควรเป็นภารกิจของทหารต่อไปใช่ไหมครับ
เดี๋ยวจะมีเพื่อนสมาชิกมาพูดต่อเรื่องนี้
นี่ยังไม่นับเรื่องเงินนอกนอกงบประมาณนะครับ
ไม่ใช่นอกงบประมาณเหมือนกระทรวงอื่นนะครับ
นอกงบประมาณกระทรวงอื่นยังรายงานนะครับ
แต่เงินนอกนอกงบประมาณของกองทัพ
แทบจะไม่มีรายงานด้วยซ้ำ
ว่ามีเท่าไหร่เอาไปทำอะไร
จริงๆท่านนายกในฐานะควบ รัฐมนตรีกระทรวงการคลัง
ควรจะต้องตอบว่าจะเอาอย่างไรกับการใช้ที่ดินและพัสดุของกองทัพ

และจะเอาอย่างไรกับเงินนอกนอกงบประมาณของกองทัพ
นโยบายของกองทัพของรัฐบาลมีแค่นี้แหละครับ

แล้วไหนล่ะครับที่บอกว่า
รัฐบาลจะสนับสนุนให้มีการปรับโครงสร้างของหน่วยงานความมั่นคง

ตอบสนองต่อการคุกคามและภัยความมั่นคงรูปแบบใหม่

แล้วการปรับโครงสร้างและอำนาจของสภากลาโหม
ซึ่งเป็นประเด็นสำคัญที่จะทำให้กองทัพ
ไม่ถูกควบคุมโดยพลเรือน

การปรับโครงสร้างสภากลาโหม
ที่จะพลิกจากเดิมที่
กองทัพควบคุมรัฐมนตรีกลาโหม
เปลี่ยนมาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมมาควบคุมกองทัพ

นี่เป็นหนึ่งในการปรับโครงสร้าง
ที่อยู่ในคำแถลงนโยบายด้วยหรือไม่

ท่านรัฐมนตรีกลาโหมคนใหม่จะมีนโยบายอย่างไร

พวกผมอภิปรายไม่ไว้วางใจมาสามครั้งซ้อนแล้วนะครับ
ผมคิดว่าผมอยากเปลี่ยนเรื่องอภิปรายบ้าง

แล้วถ้าท่านไม่มีความชัดเจน
นั่นหมายความว่าท่านจะอนุญาตให้กองทัพ
กลายมาเป็นคู่ขัดแย้งทางการเมือง
กับพลเรือนต่อไปใช่หรือไม่

เมื่อผมได้ฟังการแถลงนโยบาย
กองทัพและการเมืองของรัฐบาล

ผมอยากจะสรุปสั้นๆครับว่า
นี่มันไม่ใช่นโยบายการพัฒนา

หรือไม่แม้แต่จะใช่เรื่องการ

แต่นี่คือนโยบาย เขตทหารห้ามเข้าครับ
หมายความว่าคำแถลงนโยบาย
เกี่ยวกับกองทัพในการของรัฐบาลชุดนี้
ได้แสดงส่งสัญญาณว่าการปฏิรูปกองทัพ
โดยรัฐบาลพลเรือนจะไม่เกิดขึ้น

สิ่งที่กองทัพออกแบบมาเองและอนุญาตให้ทำ

ที่คำแถลงนโยบายด้านการเมืองประกอบกับด้านอื่นของรัฐบาล

ไม่ใช่เป็นเพราะแกนนำจัดตั้งรัฐบาลตบัดสัตว์หรอกครับ
ไม่ใช่เพราะนโยบายที่พูดในตอนหาเสียง

และก็ไม่ใช่เป็นเพราะว่าเป็นรัฐบาลผสมด้วย
แต่มันสะท้อนให้เห็นรากฐานทางการเมือง
หรือความสัมพันธ์ทางอำนาจที่เป็นจริงของรัฐบาลเศรษฐาหนึ่ง
เราฟังคำแถลงนโยบายของรัฐบาลชุดนี้แล้วเห็นอะไรครับ
ผมฟังแล้วก็อ่านหลายรอบ

เราไม่ได้กำลังเข้าสู่จุดเปลี่ยน
อย่างที่ท่านนายกแถลงไว้หรอกครับ
แต่เรากำลังเข้าสู่รัฐบาล
ที่ไม่มีเจตจำนงในการเปลี่ยนแปลง

การแถลงนโยบายในครั้งนี้มันชวนให้คิดได้ว่า

รัฐบาลเศรษฐาหนึ่ง
ได้กลายเป็นส่วนต่อขยายของระบอบประยุทธ์
เพื่อพยายามหยุดยั้งการเปลี่ยนผ่าน
เหนี่ยวรั้งสังคมไทยให้อยู่กับระบบการเมืองแบบเดิม
โครงสร้างเศรษฐกิจและสังคมแบบเก่า
และวัฒนธรรมแบบจารีตต่อไป
นี่คือนโยบายของรัฐบาลที่เต็มไปด้วยความสยบยอม
หรือไม่ก็สมยอมกันเป็นการสามัคคีปลองดองกัน
ระหว่างชนชั้นนำทางการเมือง

เพื่อรักษาระเดิมระบบเดิมเอาไว้
นั่นคือระบบที่อำนาจสูงสุด

ทหารมีอำนาจเหนือสังคม
รัฐราชการรวมศูนย์กฎหมายเป็นเครื่องมือของผู้มีอำนาจ ความมั่นคงอยู่เหนือพลเรือน ทุนใหญ่มีอำนาจ
ระบบเศรษฐกิจ ขอบคุณครับ